ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมีรถกระบะคันหนึ่งขับมาตามถนน
ปรากฏว่าความร้อนขึ้นก็เลยจอดหลบข้างทาง
แต่ปรากฏว่าเกิดไฟลุกไหม้
ยังโชคดีนะคะที่คนขับแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยเนี่ย
ปลอดภัยหนีเอาชีวิตรอดมาได้อย่างหุดหวิดค่ะ
ติดตามรายละเอียดของข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆจากรายงานค่ะ ที่จังหวัดสงขลาเกิดเหตุไฟไหม้รถกระบะริมถนนในพื้นที่บ้านควนจง หมู่สี่ตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม คนขับและผู้โดยสารสามคนหนีออกมาจากรถได้ทัน ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ขึ้น เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองคอหงฉีดน้ำดับไฟ และสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ พบว่ารถกระบะถูกไฟไหม้วอดทั้งคัน
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันนี้กำลังมุ่งหน้าอำเภอจนะ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุลดความร้อนขึ้น
จึงจอดเข้าข้างทางก่อนที่จะมีควันออกมา

เพราะดีที่คนในรถหนีออกมาได้ทัน

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนแท่งแบรีเออร์
บนถนนสายศรีคิ้วด่านขุนทศในพื้นที่บ้านหนองรีตะบนศรีคิ้ว
อำเภอศรีคิ้วที่เกิดเหตุเป็นถนนกำลังก่อสร้าง
ทำให้รถจักรยานยนต์พังเสียหาย นายสนองลีจันทึกอายุ ห้าสิบสาม ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บคิ้วขวาแตก
และมีแผลถลอกตามร่างกายก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปต่อพรบรถที่ขนส่งอำเภอศรีคิ้ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้บาดเจ็บอ้างว่าแสงแดดส่องตา
ทำให้มองไม่เห็นแท่งแบรีเออร์ที่วางทำแนวขอบทาง
จึงพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักแหกโค้งแล้วฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างจัง
ชาวบ้านที่นั่งดื่มกินอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ต่างวิ่งหนีตายคนละทิศละทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางโค้งบ้านแหวนถนนเลี่ยงเมืองสรรป่าตองหางดง
ในพื้นที่หมู่สองตะบนบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งกำลังมีการจัดเลี้ยงครูหรือยกขันครูตามประเพณีทางภาคเหนือ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับอายุ สามสิบ ปี
ที่อยู่ในอาการมึนเมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ชาวบ้านที่มาร่วมพิธียกขันครูเล่าถึงวินาทีชีวิตว่า
ขณะนั่งกินเลี้ยงรถกระบะคันดังกล่าวแหกโค้ง
และพุ่งเข้ามาชนเสาไฟฟ้าที่อยู่ห่างจากโต๊ะกินเลี้ยงไม่ถึงห้าเมตร
ส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับที่อยู่ในการมึนเมาน่าจะรีบขับรถกลับบ้าน
ก่อนถึงช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ทำให้รถเสียหลักแหกโค้ง
เพราะดีที่ไม่มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ